แล้วหวานเวอร์หวานอยู่หวานต่อเนื่องไปเลยจ้า สโลแกนคุณ
สำหรับนี่แจกความหวานไม่มีพักเลยนะคะ
สำหรับคู่ของนายใบใบนายเออนายนพัฒน์แล้วก็ใบเฟิร์นนะ
ล่าสุดเนี่ยฝ่ายหญิงเขาประกาศชัดเลย
ขอทำหน้าที่แฟนดีเด่น ซัพพอร์ตหวานใจทุกเรื่องเลยจ้ะ
ฉันพูดไปแล้วโอ้โหบอกเลยว่ามดจะตอมปากเอา
ย้อนกลับไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อนคุณผู้ชมน่าจะยังจำกันได้
คอนเสิร์ตพี่แจ้ดานุพล พี่แจ้ อ้าวสไตล์เขาพี่แจ้ ใครนะ ทำไมต้องแช่
อยากจะกินกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น
ขวัญก็จะเป็นร้องเพลงทุกข่าวเลย
ฉันชอบพี่แจ้ดนุพลนะคะน้องนายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในแขกรับเชิญที่ไปร่วมเวทีด้วย
โมเมนต์น่าเอ็นดูค่ะก็เห็นจะเป็นหวานใจอย่างสาวใบเฟิร์นนี่แหละ
ทำหน้าที่แฟนเชียร์เอ่ยเป็นกองเชียร์ทั้งร้องทั้งเต้น
มีดอกไม้มอบให้ถึงหลังเวที
แล้วไปกันชนิดที่เรียกว่าขนครอบครัวกันไปเลย
ประมาณว่าคุณพ่อคะคุณแม่คะไปเชียร์แฟนของใบเฟิร์นหน่อยค่ะ

จากครอบครัวจะเป็นแฟนเพลงพี่แจ้แล้วนะคะก็อยากไปส่งกำลังใจ
อยากซัพพอร์ตหวานใจในทุกแบบทุกเรื่องเลยจ้า
Support เวอร์ support เวอร์ค่ะ
หนูเป็นคนจอยคอนเสิร์ตจอยอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยแหละค่ะ

เขาบอกว่าเขาเห็นค่ะแต่เราไม่รู้ว่าเขาเห็น
เพราะว่าส่วนใหญ่เราก้มหน้าก้มตาเต้นเกินไปค่ะ

บางคนข้างหลังนั่งลงหน่อยลูกอย่างนี้
ตัดภาพไปแม่นี่หยิกอย่างนี้แล้วนั่งลง
เออเขาก็เป็นทีมซัพพอร์ตที่เต็มที่